เรื่องที่เขาบอกว่าเป็นเรื่องปฏิหารหรือเรื่องมหัศจรรย์ก็ไม่รู้
เพราะจู่เหมือนว่ามีเลือดออกมาจากรูปปั้นช้างตัวนี้ค่ะ

ปกติถ้าเป็นน้ำเฉยมันก็น่าจะเป็นน้ำใส

มันคืออะไรไม่รู้คล้ายกับเลือดไหลออกจากปากช้างเลย
แล้วรูปปั้นช้างนี้นะคะตั้งอยู่ที่ตำหนักกุมารทอง
ตำบลวังทองอำเภอโคกเจริญจังหวัดลบบุรีครับรูปปั้นช้างตรงนี้นะ
เจ้าของตำหนักบอกกับทีมข่าวของเราบอกว่าเป็นช้างบริวารขององค์พระนเรศวรมหาราช
ที่ท่านเนี่ยได้เข้ามาในนิมิตรแล้วก็ให้สร้างเอาไว้สองเชือกสองตัวแบบนี้
ครับ เป็นรูปปั้นช้างปูนแบบธรรมดาธรรมดาเลยอะแล้วน้ำที่ไหลออกจากปากช้างอะ
ก็ไหลออกมาทั้งสองตัว แล้วเจ้าของตำหนักเขาบอกว่ามีกลิ่นด้วยนะ โอ้
มีกลิ่นเหรอ กลิ่นแบบกลิ่นคาวแล้วไม่ได้พูดไปเองคิดไปเอง
เพราะไม่ใช่แค่เขาคนเดียวที่ได้กลิ่นคนอื่นอื่นในตำหนักก็ได้กลิ่นแบบเดียวกัน
ค่ะล่าสุดตอนเนี้ยน้ำที่ไหลออกจากปากช้างตัวหนึ่งอะ
หยุดไหลแล้วนะแต่อีกตัวยังยังไหลอยู่
ก็คือยังไหลอยู่อีกหนึ่งตัว ต้องมารอง คือเขาเหมือนเอากระถางหรือ
มารองไว้ข้างล่างด้วยเพื่อจะขอดูชัด
ว่าน้ำที่หยดลงมามันเป็นสีอะไร แล้วมันมีกลิ่นจริงหรือเปล่า
แบบนี้ซึ่งเจ้าของตำหนักเขาบอกว่าก็อาจจะเป็นปฏิ
หารไหมปฏิหารของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มามาสถิตอยู่ในช้าง
รูปปั้นนี้ก็เป็นได้มันก็เป็นความเชื่อของแต่ละคนที่แตกต่างกันออกไป
ส่วนชาวเน็ตที่เห็นก็เข้ามาคอมเมนต์กันมากมาย
บางคนก็สาธุเลยมันแปลกอะ
แต่ว่าไอ้น้ำที่ไหลออกมาจากรูปปั้นเนี่ยเป็นน้ำอะไรมันเป็นน้ำมันเหรอ
มันออกมาจากในช้างได้ไงในช้างมันมีอะไรอยู่
มันเป็นปูนถูกไหม ใช่มันเป็นปูนเป็นรูปปั้นปูนอย่างเงี้ย
ก็ไม่รู้เหมือนกันมันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลแล้วกันคุณผู้ชม
วิจารณญาณในการรับชมแล้วกันหรือว่าใครมีโอกาสได้ไปที่นี่
ลองไปดูกับตาด้วยตัวเองไหมที่ลบบุรีนะคะ
ก็ ถือว่าแปลกไหมแปลกแหละเพราะไม่รู้ว่าข้างในมีน้ำมันเหรอ
หรือมีอะไรในตัวช้างถึงทำให้มันหยดออกมาด้านนอกได้
รู้แล้ว เดี๋ยวเราต้องไปถามอาจารย์ออส อะยังไง
เพราะว่า อาจารย์ออสแกรู้ทุกเรื่อง
แล้วแกมาให้ความรู้เราดี อะลองดู
อาจารย์ออสที่มเกษตร ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
อันนี้ไม่รู้เลยว่าข้างในช้างมันต้องมีน้ำมัน
หรือมันมีอะไรที่ทำให้น้ำมันไหลออกมาได้
เอาไว้ให้สงสัยเดี๋ยวไปหาคำตอบกัน